พยายามหาวิธีที่จะหลอกลวงคนต่อไปนะฮะ
คราวนี้เนี่ยโทรไปหาคนดังคนหนึ่งครับ
เป็นนักวิชาการด้านอาชญาวิทยา
ก็เลยต้องต่อปากต่อคำ
กันหน่อยละฮะ ขอบคุณที่ถือสายรอนะคะ คุณคุณกิตนพงศ์โพตระกูลนะคะ
ไปรษณีย์ไทยสาขาระยองหัวหน้าหัวหน้าปรายศนีย์ชื่ออะไร
ครับ หัวหน้าไปรษณีย์เหรอคะ ที่ระยอง ชื่อนุชค่ะ

หน้าปรายศนีย์ระยองไม่ใช่ชื่อนุษย์คุณผู้หญิงไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงครับ
แล้วลูกค้าหัวหน้าที่ลูกค้าชื่อหัวหน้าที่ลูกค้ารู้จักเนี่ยชื่ออะไรคะ
ชื่อสมศักดิ์ครับ คุณรู้จักคุณสมศักดิ์ไหมครับ
ก็เป็นเบอร์หนึ่งที่นั่นไม่ไม่รู้จักสมศักดิ์ได้ไงครับ
ไม่น่าจะไม่รู้จักนะเขาเป็นหัวหน้าองค์กรหัวหน้าหน่วยงานนั้นเลยอะครับ
โทษโทษนะครับ เดี๋ยวผมถามนิดนึง โทษนะ ไม่มีอาชีพอื่นที่ดีกว่านี้แล้ว
เหรอครับที่จะต้องมาทำงานพวกนี้ครับถามจริงฮะต้องโทรมาหลอกลวงชาวบ้าน
เขาเนี่ยฮะ เออเป็นไงอะเป็นยังไงอะ ครับ ผม ใครติดตามข่าวอาชญากรรมนะฮะจำชื่อนี้ได้ไหมรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงษ์ภูตระกูลอาจารย์โต้ง ท่านเป็นประธานกรรม ถูกตัวคือ โทรมาถูกตัวจริงๆอะ
การคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตครับ
ทีมข่าวของเราก็โทรไปสอบถามอาจารย์โต้งว่า
จานทำยังไงให้มีวิธีแนะนำคุณผู้ชมไหม
อาจารย์บอกหลักง่ายนะตั้งสติ ตั้งสติแล้วคุยกลับ
คุยกลับแบบเมื่อกี้ อาจารย์โต้งก็ไม่รู้จักหรอก
หัวหน้าปริศนีย์ระยองท่านไหนชื่ออะไรก็ไม่รู้

ที่ระยอง ไม่ใช่ครับหัวหน้า
คือมันมีพัสดุตกค้างว่ามีสิ่งของไม่ถูกต้องอยู่เขาพูดประมาณนั้น
การที่เราชวนเขาคุยกันที่เราพูดคุยเบี่ยงประเด็น

ถ้าเขาถูกถามกลับเขาจะตอบไม่เป็นไปไม่เป็นเหมือนกัน

ก็แสดงว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่เป็นความจริง
ตกลงหัวหน้าไปรษณีย์ระยองพี่โต้งรู้จักจริงใช่ไหม
ไม่รู้จักครับ ชื่อก็ไม่รู้จักด้วยนะครับ
สมศักดิ์นี่ก็เป็นชื่อที่เราก็ลองเกิดขึ้นมา

ก็แสดงว่าเอาแสดงว่าเขาก็ไม่จริงแล้ว เออค่ะ

อันนี้คือคำแนะนำจากนักอาชญาวิทยา
ชวนคุยแล้วถามกลับค่ะคุณผู้ชมนะคะ

ถามแบบนี้ตอบแบบนี้ถามแบบนี้ตอบแบบนี้

ค่ะนี่แหละค่ะนะคะถ้าฟังไปเรื่อย
อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะหลงกลตกเป็นเหยื่อได้นะคะ
นี่คือวิธีที่นักอาชญาวิทยาแนะนำนะคะ